อ่านสคริปต์นี้แล้วถึงกับว่าอยากดูภาพพร้อมกับคุณผู้ชมทันทีเลยนะคะ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วใครถูกใครผิดกันแน่
ของเด็กสองคนเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์นะคะ
นี่ค่ะเด็กเอากระดาษรังเอาเสือมาปูนอนคุณ
แล้วเล่นมือถือไปเห็นบอกว่าตรงจุดนี้เป็นหลังบ้านแล้วลักษณะคือเป็นถนนด้วย
ทีนี้เนี่ยเพื่อนบ้านขับรถมาอย่างเร็วเลยค่ะ
เกือบทับเด็กอะคุณนี่เนี่ยเดี๋ยวดูนะดูค่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง หลบไปได้อะค่ะ
เขียนผ่านข้อความบอกว่า
ภาพเหตุการณ์หลานสาวที่จังหวัดสุราชธานี
ลูกของน้องชายนอนเล่นหลังบ้าน
แล้วรถข้างบ้านขับมาแบบนี้
คุณคิดว่าตั้งใจเจตนาขับมาแบบนี้
หรือหรือว่ามองไม่เห็นเด็กทั้งคน
ตาคุณทำด้วยอะไร

คุณผู้ชมลองส่งแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะคะ
หลังเกิดเหตุพ่อของเด็กหญิงในคลิปค่ะ

แต่พอได้เจรจากันแล้วเพื่อนบ้านขอโทษ
แล้วก็บอกว่าคือลืมมือถือก็เลยรีบขับมาจอด

และจุดเลี้ยวตรงนั้นเนี่ยที่เด็กนอนอยู่
เป็นจุดอับสายตาพอดีก็เลยมองไม่เห็นทางพ่อของเด็กก็เลยไม่เอาเรื่องนะคะคุณผู้ชมดูอีกครั้งนะนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ คือตรงนี้เห็นบอกว่าเป็นหลังบ้านแล้วก็เป็นถนน
ด้วยอะคุณฉิวเฉียด ดีนะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเอาล่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างนั้นอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลย